คุณผู้ชมครับมาดูเหตุสลดสองเหตุการณ์นะครับ
ผู้ชายตามง้อขอคืนดีหญิงสาวไม่สำเร็จ

ตัดสินใจนะครับตัวผู้ชายเอาปืนออกมายิงผู้หญิง
แล้วก็ยิงตัวเองหวังจะตายตามนะครับ
นี่สองเหตุการณ์วันนี้พาดหัวในหน้าหนึ่ง

ง้อไม่สำเร็จยิงดับนักศึกษามราชพัฒน์ปี๓
เป็นนุ่มโรงงานรักล่มก่อนจะจ่อตัวเองตายนะครับ
เหตุแรกนี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยขึ้นมานะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

คุณผู้ชมจะเห็นน้องนักศึกษาคนนี้ที่ใส่ชุดนักศึกษาอยู่

แล้วผู้หญิงที่กำลังล้มลงเนี่ย
คือถูกผู้ชายยิงเข้าไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ
หน้าเพื่อนนักศึกษาเลยเพื่อนนักศึกษาวิ่งหนีเลย
จากนั้นผู้ชายคนนี้มานั่งอยู่ใกล้ศพของผู้หญิง
ยังไม่เสียผู้หญิงตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตทันที

คือตอนนั้นเนี่ยพอผู้หญิงล้มลงเนี่ยนะคะ
คือเหมือนกับกระโปรงน้องก็เปิดผู้ชายเขาก็ปิดกระโปรงให้แล้วก็กอด
แล้วก็ตัวผู้หญิงคือเหมือนแขนยังขยับได้อยู่นิดนึงนะครับ
แต่ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจใช้ปืนที่ยิงผู้หญิงยิงตัวเองเข้าที่ลำคอนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คือตัวผู้หญิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนผู้ชายถูกคนแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้
หลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพุทธมณฑลพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
จากการตรวจสอบพบศพของนางสาวนัชริยาธาประจิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่ง
จมกองเลือดเสียชีวิตในชุดนักศึกษา
จากการถูกอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดยิงเข้าที่ศีรษะ
ต่อมาทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายพักขพงศ์จิตตาบรมอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองหวังตายตามเคียงข้างกันนะครับ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลพุทธมณฑลไปก่อนหน้านี้
จากนั้นส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมอาการสาหัสมากและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
อกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังพบรถยนต์กระบะแคป
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปอีกสี่ร้อยเมตร
ซึ่งเป็นรถของนายพักขพงศ์ผู้ก่อเหตุ
ก็ตำรวจมีการยึดไว้ตรวจสอบนะครับ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้ตายและเพื่อนกำลังเดินออกจากหอพัก

ซึ่งขณะที่กำลังเดินมาภายในซอยใกล้ที่เกิดเหตุ
นายพักขพงศ์มานั่งดักรอข้างทาง
จากนั้นทั้งสองได้มีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องของการง้อขอคืนดี
แต่ผู้ตายไม่ยอมพูดคุยด้วยและมีท่าทีที่เมินเฉย
นายพักขพงศ์เรียกให้หยุดเพื่อที่จะพูดคุยกัน

ทำให้นายพักขพงศ์โมโหคว้าปืนที่ถือเตรียมไว้ยิงใส่ทันที

ส่วนนายพักขพงศ์เดินทางมาขออภัยเดินมาข้างผู้ตายแล้วก็กอดผู้ตาย
จากนั้นใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละครับ
จ่อคางยิงใส่ตัวเองหวังจะตายตามไปด้วยกัน
แต่กระสุนไม่ถูกจุดสำคัญจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตภายหลังนะครับ
เพื่อนผู้ตายเปิดเผยว่าฝ่ายชายเป็นแฟนเก่า
คือมาง้อขอคืนดีหลายครั้งแล้ว
แต่คาดว่าคุยกันไม่ลงตัวจึงก่อเหตุดังกล่าวนะครับ
และก่อนหน้านี้เมื่อประมาณต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผู้หญิงเป็นคนบอกเลิก
หลังจากจับได้ว่านายพักขพงศ์ไปคบหาเป็นแฟนกับหญิงคนใหม่
หลังจากที่เธอกับนายพักขพงศ์คบหากันมาตั้ง สี่ถึงห้า ปีแล้วนะ
เขาคบกันมา สี่ห้า ปีตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะ
พอจบฝ่ายชายก็ไปต่อไปทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์อยู่ที่ระยอง
แล้วทีนี้พออยู่กันคนละจังหวัดไงมันก็ห่างกัน
แล้วปรากฏว่าพอผู้หญิงไปรู้อีกว่าผู้ชายไปมีผู้หญิงใหม่
ผู้หญิงก็เลยตัดสินใจบอกเลิก
แล้วก็เพื่อนบอกว่าสองคนก็ทะเลาะกันบ่อยครั้งนะ

นายพักขพงศ์ก็บุกมาหานางสาวนัชริยาที่หอพักอีกครั้ง
แล้วก็พาฝ่ายหญิงนั่งรถออกไปด้วยกัน
ก่อนจะขับรถกลับมาส่งในสภาพที่นางสาวนัชชิริยาเนี่ย
ก็ถูกทำร้ายหน้าตาปูดบวมนะครับ
หลังจากนั้นนายพักขพงศ์ก็ยังตามง้อขอคืนดีหลายครั้ง

สำหรับนางสาวนัชริยาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยโลจิสติก
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นคนเรียนหนังสือเก่งนะใกล้จะ

และอีกสองเดือนเท่านั้นเองก็จะเข้ารับปริญญาบัตร

แล้วก็ยังโพสต์ข้อความสุดท้ายถึงพ่อแม่นะครับ
บอกว่าเรียนมันเหนื่อยแต่คนส่งเรียนเหนื่อยกว่า
อีกนิดเดียวนะรอหนูนะ
แต่ท้ายที่สุดก็มาถูกก่อเหตุนะฮะ
ตแฟนก่อเหตุยิงเธอจนเสียชีวิต
แล้วก็อดีตแฟนก็ยิงตัวตายตามนะครับ
แล้วก็กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเมื่อคืนช่วงค่ำ
เขามีการเชิญผู้ปกครองของน้องผู้ตาย
ให้มาที่สพพุทธมณฑล
แล้วตำรวจเนี่ยก็เอาบัตรประชาชน ให้กับคุณแม่ดูว่าใช่ หรือเปล่าใช่ลูกสาวหรือเปล่าพอคุณแม่เห็นบัตรประชาชนเท่านั้นแหละก็โอ้โหคือร้องไห้ แล้วก็ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะถูกครับ อือฮึครับ ครับ
ไม่คิดว่าลูกจะจากไปด้วยด้วยอาวุธปืนแบบนี้นะคะ